มาอีกหนึ่งเรื่องมากดีกว่าตื่นกันเถอะ
เพราะว่าอากาศร้อนทำให้ไฟไหม้ได้
ยังไงอันนี้หลักทางวิทยาศาสตร์ใช่ไหม?

คุณปาคุปตนันแบบมันก็เป็นสิทธิ์เป็นไปได้

จำได้ว่าเด็กเคยเรียนถ้าคุณผู้ชมจำได้นะที่ใช้แว่นขยาย
รวมแสงจากดวงอาทิตย์ลงไปพวกใบไม้แห้งอะไรอย่างนี้
เจาะเข้าไปเนี่ยควันขึ้นแล้วก็ กระดาษอย่างเงี้ยเนาะ
เล่าข่าวในรายการเช้าข่าวชัดโซเชียลนี่แหละเมื่อปีก่อน
เป็นกรณีของขวดนูเทลล่าขวดแก้ววางอยู่ริมหน้าต่าง
แต่ว่าในขวดเนี่ยมีเหมือนยางยางหนังยางที่รัดผม
แต่เป็นวัสดุที่แบบติดไฟได้
แล้วพอแสงจากหน้าต่างมาตกกระทบไหม้ด้านใน
ระเบิดทั้งบ้านเลยนะคะบ้านพังทั้งหลังเลยนะ
นี่ไงวันนี้มาอีกหนึ่งกรณีนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ประเทศไทยของเรานี่แหละค่ะ

อยู่ดีเอามองขึ้นไปทำไมถึงไฟลุกโต๊ะนะคะ
ไปดูเรื่องนี้กันเลยค่ะ

มันเป็นเรื่องแปลกเดี๋ยวอย่าเพิ่งจับเด้อ
มันสาเหตุมันไหม้มาจากอะไร
เฮ้ยไหม้มาจากอะไรเนี่ย เฮ้ยมัน
มันมันร้อนจัดเหรอหรือไง มันโฟกัสมาตรงไหนเนี่ยรอยไหม้เต็มเลยเนี่ย
เห็นไหมล่ะ ข้างล่างเนี่ยรอยไหม้เต็มเลยเนี่ย แล้วมีควันขึ้น
นี่เขาลงทุนมากเลยนะจะเอาภาพแล้วก็หาสาเหตุมา
บอกอย่าเพิ่งดับ ชอบที่บอกว่าอย่าเพิ่งดับนะ

ใช่นะคะนี่คือเหตุการณ์ไฟไหม้โต๊ะไม้นะคะ
ที่ร้านป้าน้อยริมหลิ่งเป็นร้านขายอาหารตามสั่ง
หน้าวัดใหญ่อำเภอเมืองพิศนุโลกค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
โดยคุณคำรณสิทธิคำรณนะคะเป็นผู้โพสต์คลิป

ความร้อนสะท้อนจากเก้าอี้สแตนเลสมาที่ไม้
เกิดไฟติดที่ไม้กระดานโปรดระมัดระวังกันด้วยนะครับ
ดีนะที่อยู่ในเหตุการณ์ไม่งั้นร้านคงเรียบร้อย
เขาบอกว่าคุมน่าจะคุมได้
ก็อย่าเพิ่งขอถ่ายคลิปก่อนนะคะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคะเดินทางไปพูดคุยกับป้าน้อย
เจ้าของร้านค่ะเล่าว่าวันนั้นเนี่ยอากาศร้อนจัดเลย
ช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ด โมงก็ได้เปิดร้านขายอาหารตามปกติ
นั่งอยู่หน้าร้าน เอ๊ะจู่ๆฟันควันไฟเนี่ยลุกขึ้นมาจากใต้พื้นไม้
ที่หน้าเคาน์เตอร์ซุ้มขายกาแฟก็รู้สึกแปลกใจนะคะ
ตอนแรกจะรีบหาน้ำมาสาดแล้วอุ๊ยยังไงดีเดี๋ยวไฟไหม้
แต่ว่าคนขายพระเครื่องที่ตั้งโต๊ะอยู่ติดกันเนี่ย

แล้วก็นี่แหละค่ะใช้แท็บเล็ตถ่ายคลิปเอาไว้เพื่อที่จะหาสาเหตุ
พบว่าไฟไหม้จากแสงดวงอาทิตย์
สะท้อนจากเก้าอี้สแตเลสที่วางไว้หน้าเคาน์เตอร์ซุ้มกาแฟ
ทำให้ด้านใต้โต๊ะที่ทำด้วยไม้สักมีรอยไหม้กระจายอยู่หลายจุด

ว่ามันมีรอยแบบเขม่าดำๆอยู่

ตรงนี้มันเป็นจุดที่ว่านั่น ก็มาดูแต่ตรงนี้เอ๊ะอะไร อืม
มันควันมันได้ยังไงวะไม่ได้นั่นอะไร มันควันขึ้นอืม

ใช่นี่ร้านฉันคุณขายพระเครื่องเดี๋ยวก่อนขอดับก่อนนะคะ
ชายหนุ่มเจ้าของคลิปบอกว่าช่วงนั้นเนี่ยอยู่หน้าร้านขายอาหารกับป้าน้อยพอดี
ควันไฟลุกไหม้ที่ใต้พื้นไม้ก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้เพื่อหาสาเหตุ
ชัดเจนค่ะเขาบอกว่าแบบนี้ว่าเกิดจากการสะท้อนแสงจากสแตนเลสไปที่พื้นไม้
แม้จะไม่ได้รวมแสงเหมือนเลนส์รวมแสง
แสงกระจายไปบนพื้นไม้หลายจุดนะคะ
แต่ด้วยสภาพอากาศที่ร้อนจัดทำให้เกิดรอยไหม้ได้

ว่าอาจจะเกิดไฟไหม้ได้ในสภาพอากาศร้อนแบบนี้ค่ะ
ว่าถ้าเกิดมันไม่ใช่เป็นไม้อะ
เป็นเข้าไปในเสื้อผ้าหรือไปบนบ้านคนล่ะ มันก็ไม่ได้ ส่งเออนี่ไงพี่มาส่งส่งดูเลยเนี่ย มันจะเป็นหลายจุด มันจะเป็นหลายจุดเลยเห็นไหม หลายจุดเลยว่า เป็น ไม้บ้านไม้สัก

จุดเดียวนะ เขาความจริงเลนส์รวมแสงนี่มันจะเป็นจุดเดียวแต่อันนี้หลายจุดเห็นไหม ไหม้ทุกจุดเลยสีนี้ไหม้สักมันยังอ่อนแต่ไหม้เข้าไปลึกละ ครับ อ่าฮะ นี่ไงคะชี้ให้เห็นด้วยว่าไหม้หลายจุดนะเนี่ย
ป้าน้อยค่ะบอกต่อว่านอกจากจะอยากดับไฟแล้วเนี่ย
นี่ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่ เห็นเหตุการณ์นี้กับตัว

เรื่องไฟไหม้บ้านแบบไม่ทราบสาเหตุ
วันนี้บอกว่าไฟลุกไหม้ได้จากวัตถุที่สะท้อนหรือรวมแสง
ชัดเจนว่าเกิดขึ้นตามหลักวิทยาศาสตร์นะคะ
ช่วงนี้อากาศร้อนจัดแล้วก็แห้งแรงมาก
ถ้าในบ้านหรือในรถวางวัตถุที่สะท้อนแสง
แล้วนำไปวางรับกับแสงดวงอาทิตย์
อาจจะเป็นสาเหตุของไฟไหม้แบบนี้ก็เป็นได้ค่ะ

ป้าเจ้าของร้านก็อยาก
บอกว่าให้ป้าดับเถอะป้าจะไม่มีโต๊ะให้ลูกค้ากินข้าวแล้วลูกเอ๋ย
ใช่นะคะส่วนคุณผู้ชมเนี่ยก็ส่งข้อความมาเรื่อย
เห็นเมื่อกี้มีหลายคนช่วยกันดูว่า
มีบอกว่าอยู่อเมริกาดูตลอดเลย

มีการสังเกตสงสัยแล้วก็หาสาเหตุสุดยอด

ก็ส่งข้อความกันมาได้อย่างต่อเนื่องนะคะ
ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีนะคะส่งมาทางไลน์